เอาละค่ะมาติดตามเรื่องของความสำเร็จกันต่อ
ที่เป็นเจ้าใหญ่ของประเทศไทย

ทั้งสำเพ็งโบเบ๊ประตูน้ำ

โดยใช้เครื่องใช้เครื่องจักรที่ทันสมัยมาจากยุโรปเลยค่ะ
เราไปไขความสำเร็จของธุรกิจนี้นะคะ
กับคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
ผ้าพื้นเมืองลายไทยไหมล้านนาไหมการบินไทย

และมัดหมี่ฝ้ายครามที่ทอลวดลายอย่างวิจิตบรรจง

ของบริษัทกรุงเจริญอุตสาหกรรมสิ่งทอ

ภายใต้แบรนด์ตราสามนักเรียน
ส่งขายไปที่ตลาดผ้าสำเพ็ง
โบเบ๊ประตูน้ำพาหุรัฐ
และร้านผ้าใหญ่ตามหัวเมืองต่างจังหวัด
มานานกว่า หกสิบ ปีแล้วค่ะ
ในเรื่องของคุณภาพของผ้าเอง
คุณภาพของผ้าเนี่ยเนื่องจากเราใช้เครื่องจักรในการทอใช่ไหม
ลายที่ได้เนี่ยมันจะค่อนข้างแน่นกว่าการทอมือ
เพราะว่ามันใช้เครื่องในการกระแทกในการทอใช่ไหมคะ
ลายก็คือจะแน่นเลยแล้วก็สม่ำเสมอ
การขึ้นลายก็สม่ำเสมอใช่ไหมคะ
แล้วก็สีของเส้นด้ายที่เราใช้เนี่ยสีมันจะไม่ตก

แล้วแล้วการใช้งานเนี่ยดูแลรักษาเนี่ยค่อนข้างทำได้ง่าย
ในช่วงแรกกรุงเจริญอุตสาหกรรมสิ่งทอ
ผลิตเพียงผ้าขาวม้าผ้าสิ้นผ้าถุงและสโรง
ลวดลายไม่ยุ่งยากซับซ้อนค่ะ

ที่ต้องการสินค้าที่หลากหลายมากขึ้น
ตัดสินใจเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่
ปัจจุบันใช้เครื่องทอผ้าจากยุโรป หนึ่งร้อยหกสิบ เครื่อง
ทำให้สามารถทอลวดลายได้ละเอียดสวยงาม
และใช้ระยะเวลาในการทำงานน้อยลง
หลังจากที่เรามีการลงทุนในเรื่องเครื่องจักร
และนำเข้าเครื่องจักรจากทางฝั่งยุโรปมานะคะ

หรือว่าการจำนวนผลผลิตที่ได้เนี่ยมันก็เยอะขึ้น
แล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการของตลาด
คือลวดลายเนี่ยคือลายไทยโดยปกติเนี่ย
เราจะสามารถทำได้ลายได้ละเอียดซับซ้อน
แล้วก็ลวดลายข้างในลายเนี่ยมันก็จะมีความละเอียด
มีการยกลายขึ้นมาในตัวอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเหมือนเป็นพวกผ้าประเภทยกลายในตัวอย่างเงี้ย
มันก็จะขายได้เพิ่มมูลค่ามากกว่าผ้าสิ้นผ้าถุงเดิมที่เราทำอยู่
ผ้าทอตราสามนักเรียนมีลวดลายใหม่ๆออกมาอยู่เสมอค่ะ

โดยใช้วิธีสเก็ตภาพลงโปรแกรมสำเร็จรูป
จากนั้นเซฟโปรแกรมเข้าเครื่องทอผ้า
ก็สามารถทอลายออกมาได้อัตโนมัติ
โดยสามารถทอผ้าได้ เจ็ดแสนหลาต่อเดือนค่ะ
ผ้าทอยกลายไทยไหมสารวินที่ดิฉันสวมใส่อยู่นี้นะคะ
คือลวดลายที่ได้รับความนิยมของผ้าทอตราสามนักเรียนค่ะ
ซึ่งจุดเด่นค่ะอยู่ที่ลวดลายของผ้าที่แสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย
ผ้าทอคุณภาพดีเนื้อแน่นและสีไม่ตกค่ะ
การทำการตลาดโดยใช้พรีเซนเตอร์ดารานักแสดง
สวมใส่ผ้าไทยที่ตัดเย็บออกมาในแบบที่ทันสมัย
ยังเป็นอีกกลยุทธ์ที่ทำให้ผ้าไทยแบรนด์นี้
ได้รับความนิยมในตลาดไทยค่ะ
ส่วนตลาดต่างประเทศมีแผนขยายฐานส่งออก
แต่ความนิยมหรือชื่นชอบในลวดลายอาจแตกต่างกัน

จะลดความเสี่ยงนี้ได้อย่างไร
ผู้เชี่ยวชาญของเรามีคำแนะนำค่ะ การลงไปดูพื้นที่ว่ากลุ่มคนในประเทศเป้าหมายของเราเนี่ย เขาใช้ผ้าไหมประดิษฐ์บ้างไหม เขาใช้ลวดลายเป็นแบบไหน เนื้อผ้าที่เขาใช้เป็นแบบไหน
นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะร่วมมือกับ partner ที่เป็น potential partner ที่อยู่ประเทศนั้น หรือยิ่งลงไปเองคลุกคลีเลยยิ่งดี นะครับ ถ้าลงไปเจาะกลุ่มได้เนี่ยสักพักเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยสินค้าของเราตอบโจทย์ประเทศนี้ได้หรือเปล่า กุญแจสู่ความสำเร็จของธุรกิจผ้าไทย
ก็คือคุณภาพของสินค้าและความซื่อสัตว์
ผู้บริหารกลุ่มเจริญอุตสาหกรรมสิ่งทอ

จนทำให้ผ้าทอแบรนด์ตราสามนักเรียน
ครองใจลูกค้ามาได้นานกว่า หกสิบ ปี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป